ใหม่ให้เยอะ นะฮะ

ไปเที่ยวทะเลมาจริงไปงานแต่งรุ่นพี่

อันหนึ่งจะทำให้คุณมิ้นได้เป็นเจ้าสาว

รักน้องมิ้นแล้วก็ชอบน้องมิ้นอยู่ตอนนี้

เดี๋ยวมดดำน่าจะสักครู่หนึ่งนะครับ

เข้ามารายการแชร์ข่าวสาวสตรองให้
น็อกโอเคเช้าเย็นเลยเนาะนะฮะ

ต้องหารือโหดกันทั้งตอนเช้าตอนบ่าย
แล้วก็ตอนเย็น ใช่ไม่รู้จะกะเวลากันยังไงเหมือนกันนะคะ หลังคริสต์มาสมาติดตลอดเลย
ส่วนอันนี้ติดเหมือนกันเลยค่ะอะไรฮะโควิดโอ้โหนี่น่ากลัวมาก
เราไม่ได้ติดนะแต่ว่าคนเริ่มติดเยอะขึ้นเยอะขึ้น

เหมือนมันน่าจะเป็นปัญหาที่โอมิครอนมันอาจจะตรวจยากอะไรแบบนี้ค่ะ
หลายคนก็เลยจะยังงงกันอยู่แต่ว่าถ้าเรามาดูยอดนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ สองพันสามร้อยห้า รายนะคะ
ผู้ป่วยสะสมก็ประมาณสองล้านสองแสนกว่ารายเสียชีวิตสามสิบสองรายค่ะ
ทีนี้หลายคนก็เลยเป็นกังวลว่าเอ้าเดี๋ยวปีใหม่
เวนต์จะจัดไม่จัดอีเวนต์ก็จะเยอะอยู่ดีถูกไหม
แล้วหลังปีใหม่ที่เขาขู่ขู่กันไว้ว่าเดี๋ยวคอยดูนะ

รับรองยอดพุ่งแน่นอน เรื่องนี้ต้องทำใจ ใช้คำว่าต้องทำใจ แน่นอน

ติดแน่ช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง
มิครอนเนี่ยยังไงคนไทยก็ติดแน่นะคะ
สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

เป็นสามข้อสั้นแต่อยากให้ทุกคนได้ฟังกัน
ข้อที่หนึ่งค่ะอาจารย์บอกว่า
คือคนไทยยังไงก็ติดโอมิครอนไม่ช้าก็เร็วทำใจไว้เถอะ
ติดบางคนติดส่วนใหญ่หรืออาจจะติดทุกคนก็ได้
มันขึ้นอยู่กับหนึ่งสำหรับคนที่ได้วัคซีนแล้วค่ะ
ขึ้นอยู่กับระยะเวลาหลังจากที่เราฉีดวัคซีน
จะสองเข็มสามเข็มเนี่ยเขาบอกว่า

ประสิทธิภาพวัคซีนมันจะตกลงเหลือแค่สี่สิบ

ส่วนใครที่ไม่เคยฉีดวัคซีน
ถึงแม้จะเคยติดโควิดมาก่อนหน้านั้นแล้ว
จะเป็นสายพันธุ์อัลฟ่าสายพันธุเดลต้าอะไรก็ตาม

เขาบอกว่าเป็นการหน่วงไม่ให้คนติดกันแบบ
พุ่งพลวดจากที่ สองพัน สองพัน อยู่ๆพุ่งไปหมื่นไปแสนอะไรแบบนี้
ก็คือเป็นการแบบว่าชะลอการติดนะครับ

หน่วงมันเอาไว้เพื่อไม่ให้ยอดมันพุ่งพลวด
เพื่อไม่ให้เกินกำลังของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
แบบกำลังหมอพยาบาลอะไรแบบนี้

ก็ต้องห้ามเลยนะห้ามขาดเลย

แบบมีนักท่องเที่ยวแบบขับรถไปซื้อของแล้วแม่ค้าขายเห็ดขายของข้างทาง

เมื่อคืนก็เริ่มดึกยาวเมื่อกี้เพ้อแบบนั่นไง
เนี่ยคุณอนุทินบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ตอนนี้อยากจะขอความร่วมมือคือยังไม่ออกเป็นมาตรการนะคะ
อังกฤษออสเตรียออสเตรเลียหนักมาก

เลยตอนนี้เลยคิดว่าค่อยผ่อนหนักเป็นเบาเริ่มจากการไปฉีดวัคซีนกันนะ
เพื่อป้องกันแล้วก็สำคัญที่สุดคือดูแลตัวเอง
เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ติดกันก็คือต่างจังหวัดเหมือนที่พี่มดดำบอก

บางทีนักท่องเที่ยวมาอะไรมาแบบนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดมา

อาการก็คือไอเจ็บคอ

ว่านะฮะเจ้าโอมิคอนเนี่ยมันก็อาจจะติดเร็ว
นะครับผมประมาณ สามถึงห้า เท่าจากเดลต้านะ

โอมิคอนเนี่ยจะติดประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คน
นะครับแต่อาการหนักเนี่ยจะค่อนข้างน้อย
แต่เขาก็เป็นห่วงในเรื่องของ

เนี่ยสาธารณสุขก็อาจจะล่มได้

เหมือนระยะเวลาฟักตัวมันนานขึ้นนะคะ
มันเริ่มไม่แน่ใจจากตอนแรกบอกว่า

ปรากฏไปตรวจหลังจากนั้นประมาณสักสิบเจ็ดวัน

แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางทีผลเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ

บอกไม่ถูกดูนักท่องเที่ยวที่ตอนนั้นเราบอกว่าหนี

แต่ถ้าสมมุติทุกวันต่อให้มันจะชุดละแปดสิบบาท

จริงคือแปดสิบบาทเอาพูดตรง

แต่ไม่ใช่ทุกคนจะซื้อได้

คือถ้าถ้าสมมุติว่าจะต้องเชิงลุกแบบนั้นจริงคือเราก็ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
หาที่ตรวจให้เขาแล้วลงพื้นที่เชิงลุกตรวจให้ทุกวันทุกวันทุกวันแบบนั้น
พี่เช้าก็ยังงงว่าเฮ้ยบางวันเจอบางวันก็ไม่เจอตรวจครั้งแรกเจอครั้งสองไม่เจอ

ตอนแรกที่คุณหมอออกมาบอกก็บอกแล้วว่า
คือไม่เจอว่าคือสายพันธุ์นี้ค่ะ

เพราะมันกลายพันธุไปทั้งหมดสามสิบกว่าจุดใช่ป่ะคะ
ก็ต้องไปไล่ตรวจแบบอย่างละเอียดทุกจุด

เจอโควิดปุ๊บรักษาปั๊บวันนี้เขายังออกมาทบทวนกันใหม่เลย
เขายังจะออกมาทบทวนกันใหม่เป็นแบบว่าตอนนี้
ประชาชนตื่นตัวนะฮะในการซื้อประกันโควิดที่ผ่านมาปีสองปีเนี่ย

หลายคนตอนนี้คุณเชื่อไหมว่าเขาก็ไม่ได้ต่อให้คุณแล้วนะ
ใช่เพราะว่ามันจริงมันอายุหนึ่งปีนะคะ
ถ้าตอนซื้อจำกันได้มันจะมีอายุแบบสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี
แล้วคือเนี่ยมันเกินหนึ่งปีแล้วแน่นอนคนที่ซื้อตั้งแต่ปี
ศจิกายนที่ผ่านมายอดความเสียหายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ที่บริษัทประกันจ่ายไป
จากเบี้ยประกันที่ได้รับไตรมาสแรกเนี่ยเขาบอกว่า หกพัน กว่าล้านบาทที่เราทำกันไป

สรุปแล้วคือบริษัทประกันขาดทุน
ประกันเขาพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เขาวันนี้เขาพูดเลยนายกสมาคมประกันวินาศภัยอะ
กรมทันโควิดเขาบอกว่ายังเหลืออยู่อีกประมาณสักคนไทยเนี่ย
ยังมีประกันโควิดอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ล้านฉบับ
ส่วนใหญ่จะสิ้นสุดในไตรมาสที่สอง
จึงถือเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลว่าจะมีการต่อหรือเปล่า
เพราะว่าจริงประกันแบกไม่ไหวแล้วแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
พอเจอเขาบางบริษัทเจ๊งแล้วนะคะบางบริษัทประกันคือเจ๊งเลยจริง
คือเขารับไม่ไหวจริงเพราะมันเยอะมาก
ตอนนี้เขาบอกว่าเพื่อให้สามารถบอกเลิกความคุ้มครองเจอจ่ายจบได้เนี่ย
เพราะการปล่อยให้ธุรกิจล้มเนี่ยส่งผลกระทบกับผู้เอาประกัน
ตอนนี้หลายคนเขาก็ปล่อยให้บริษัทประกันเขาล้มไปเลย
นี่แหละทุกคนเลยต้องดูแลตัวเองดีเท่านั้นด้วย
จริงนะ แล้วถ้าเกิดเราจะให้ทำทำไมตั้งแต่แรกเลยเนาะ ไม่คิดไง ไม่ทำประกัน

แบบมันจะเยอะขนาด นี้ ก็ตอนนั้น ก็เหมือนมันเป็นเทรนด์นะคุณแม่คือบริษัทนี้มีฉันก็ต้องออกเนาะ

ว่าเหมือนเดี๋ยวนี้เวลาซื้อบ้านต้องมีประกันไฟไหม้ติดบ้านทั้งหมดอะไรอย่างนี้
คือช่วงนั้นคือยังไงมันก็ต้องซื้อเพราะเขารู้ว่าขายได้
และที่สำคัญช่วงนั้นประชาชนหวาดกลัวมาก ไม่ใช่อ้าว
ก็มันเกิดขึ้นแล้วอะก็ต้องจ่ายสิ จะมาหวาดกลัวหรืออะไร ถูก แล้ว คนต้องมีต่อเนาะ อืม
อย่างนี้ทำธุรกิจทุกคนถ้าสมมุติทำอย่างนี้ก็ไม่มีใครเจ๊งสิในโลกนี้
ใช่ก็นี่ก็เลยถูกต้องไหมอาจจะเจ๊งปุ๊บปิดก่อนอย่างนี้
สุดท้ายมันต้องมีกฎหมายรองรับไงว่าถ้าเกิดคุ้มครองผู้บริโภคเนอ
ทำไปแล้วปุ๊บอาจจะไงต่อหรือมีกรมธรรมแต่ถามว่าเขาก็สามารถยกเลิกได้ถ้าเกิดมันหมดสัญญาถูกไหม
มันหมดต้องหมดสัญญาก่อนแล้วเขาไม่ต่อเนี่ยค่อยว่าไปอย่างถูกต้องไหมล่ะ
ถ้าไม่หมดสัญญาแล้วประกันภัยยังไงต้องโดนอยู่แล้วแหละ
แต่ถามว่าพอคนเป็นเยอะอย่างนี้มันไม่หมดซี่น้อยสามปีแล้วนะเนี่ย
ปรากฏว่าเออเขาไม่ทำละจบแล้ว product นี้ไม่ขายแล้ว
ไปขายเป็นอะไรนะประกันบ้านประกันวินาศภัยประกันวาตภัยเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้
น่าจะต้องมีการชดเชยคงชดใช้ไม่หมดพอเจ๊งแล้ว
ก็คงต้องทยอยชดเชยหรืออะไรแบบนั้น แต่นะวันนี้เอาตรงตรงคนที่ฉีด
ต้องไปบูสก่อนที่คุณจะไปเที่ยวไหนนะฮะ

หรือบางทีเนี่ยเราไม่ต้องถามกันแล้ว

ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วแล้วฉีดไปต้องเว้นกี่เดือนคือหลายคนมี ถามมาเหมือนกัน สามเดือน ใช่ สอง ถึงสามเดือน ไปบูสเลย ไม่ ต้องแล้วค่ะหก เดือนเลิกเขาบอกว่าเขาว่าหกเดือนเนี่ยลืมไปเลย สองเดือนนี่แล้วด้วยซ้ำไป วันนี้ สองถึงสามเดือนเพราะฉะนั้นพวกเธอไม่ต้องเสียดายแล้วนะแองจี้อะฮะ อา โอเคอ๋อครับ
แล้วคุณแม่เพราะว่ารู้สึกว่าที่จะจองไปสองเข็มนะ

เราไปฉีดของรัฐบาลฟรีมาสามเข็มโอเคละ

แต่คุณแม่เอาตรงนะถ้าเกิดมันมีโรคมันไม่จบอะ

ไม่ต้องไปคิดแล้วฉันเชื่อว่าเทคโนโลยีมันจะมา

ในที่สุดมันเป็นยาเม็ด เหมือนไข้หวัดใหญ่ทุกปีเราต้องฉีด

วันอะไรอย่างนี้มันเป็นเชื้อกายพันธุ์กายพันธุ์กันมาถึงจุด

ตัวที่อาการมันไม่รุนแรงมาก

เดี๋ยวกลับมาโอ้โหโอมิคอนไปหนึ่งเบรกเต็ม

กลับมากันต่อข่าวใส่ไข่นะครับ
วันนี้นายกเขาก็ไม่ค่อยปลื้มนะกับฉายา
คอรมอคือโอเคอะ ปีนี้ของดารากับเงียบ คนไปติดตามเกี่ยวกับบุคคลแห่งปี
ไทยรัฐเขาก็จัดนะฮะว่าบุคคลแห่งปีปีนี้
ใครเป็นที่คนพูดถึงบ้างในบุคคลแห่งปี
เมื่อวานก็มีการจัดตั้งของคอรมอ
ซุปเปอร์โพลซุปเปอร์โพลใช่ไหมคะ

ซุปเปอร์โพลพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนมั้งรู้สึกที่เป็น
จะคนถามในโซเชียลว่า

แบบอาจจะมกรุงเทพมอะไรอย่างนี้

แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นายก
ฉายาใช่ไหม ฉายาประจำปีค่ะ สิ้นปี

ไม่ใช่ฉายาเขาฉายาที่นักข่าวเขาตั้งให้
ชำรุดยุคยุดโทรม

คือวันนี้มันมีการประชุมคอรมอลถูกต้องไหมฮะ
คนก็จะต้องติดตามกันว่าวันนี้นายกเป็นยังไง

มีการเผยแพร่ฉายาคอรมอ

ยื้อยุด นะ
นายกของเราได้รับฉายาว่า

คือมันแปลงมาจากชำรุดซุดโทรมถูกไหม

มาจากชื่อพลเอกประยุทธ์

เอาจริงชำรุดยุดโทรมนี่เท่ากับพังไหมคะ?

เกือบพังแล้วเกือบพัง ชำรุด

ถึงเวลาต้องแบบเปลี่ยนแปลงใหม่อะไรอย่างนี้
ช้ำซึ่งเขาบอกแหมถ้ารองช้ำแล้วไม่เป็นไร

อ๋ออะไรนมชมพูนะ
ชมพูอะไรสักอย่างซัมซิงอะไร
อะไรขมนมชมพูสักอย่างเดี๋ยวขอมิ้นเปิดแป๊บนึง
แต่แน่นอนเมื่อวานนี้ข่าวที่คุณหนุ่มกัญชัยเล่ากันไป
หรือแบบว่าข่าวที่เราได้ดูกันเกี่ยวกับทหารเรือ
ชื่นชมสองผบทัพเรือหลังจากเข้าทำรงวินัยรับผิดชอบปมนะฮะนี่ นะฮะ
นาวาเอกเมากร่างเนี่ยนะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เขากล่าวชื่นชมพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือและพลเ
โทนรพลเกิดนาคผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเข้ารับการทำรงวินัยครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่นาวาเอกอลงกรปลอดดี ครับ
คนนี้ที่เป็นคลิปถูกต้องไหม นะครับผู้อำนวยการกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ย ค่ะ
ครับ จากกรณีเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปแม้ว่ากองทัพเรือจะสั่งการให้หน่วยต้นสังกัดเนี่ย
เรียกตัวนาวาเอกอลงกรเข้ารายงานตัวแล้ว
เพื่อรับการทำรงวินัย
พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาความผิดร้ายแรง
เพื่อหาข้อเท็จจริงแล้วก็จะมีการลงโทษทางวินัยต่อไปเนี่ยนะฮะ
แต่เพื่อแสดงความผิดชอบต่อเหตุการณ์นั้น
ผู้บังคับบัญชาสองระดับชั้นของนาวาเอกอลงกร
จึงได้รับเข้าการทำรงวินัยเพื่อแสดงความรับผิดชอบครับ

โดยผู้บัญชาการฐานเรือจะทำรงวินัยเป็นเวลาสามวันฮะ

จะทำลงวินัยเป็นเวลาเจ็ดวัน
คือเอาง่ายเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม
ผู้บังคับบัญชาก็ทำลงวินัยคือรับความผิดด้วยเหมือนกัน ลูกน้องด้วย
พบทรนี่โกนหัวเลย พบทรโกนหัวส่วนผู้บังคับบัญชาสองระดับชั้นของของเจ้าตัว
ที่ไปเมากร่างก็คือขอยอมโดนทำรงวินัยด้วย

เขาต้องทำไงบ้างเนี่ยทำลงวินัยทำลงวินัยเนี่ย

ก็จำรอบสนามไม่รู้เดา

ถ้าอยากจะรู้เธอต้องไปถามคุณวาสนานาน่วม เพราะว่าเออ

ใช่คุณวาสนานานุ่มเออใครติดตามเกี่ยวกับอะ

วันนี้คุณยูทูปช่องวาสนานาน่วม

นักข่าวสายทหารชื่อดังเขาอธิบายอย่างนี้

การทำรงวินัยระดับนายทหาร
หนึ่งมีทั้งโกนผม

เช่นเหมือนพลทหารทำกันแบกเป้สนาม
ลากสิ่งของงานโยธา

นะฮะวิ่งเสร็จแล้วก็มาลากของ

อันนี้คือที่คุณวาสนานานุ่มเขาได้อธิบายไว้

โดยศูนย์ธรรมรงวินัยกองทัพเรือนั้นน่ะ
อยู่ที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินที่สัตหีบชนบุรี
อันนี้คุณวาสนานาน่วมเขาอธิบายอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยของการทำรงวินัยเนี่ย

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ อ่า

นั่นแหละเขาเริ่มทำครั้งแรกที่ทบ

เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบของผู้บัญชาการ

ก็จะต้องทำรงวินัยเนี่ยแหละ

แต่นะตอนนี้คือผู้ผู้บังคับบัญชาถูกไหม
พบผู้บัญชาผู้บัญชาพบทร พบทรก่อน
โกนหัวแล้วก็ผู้บังคับบัญชาสองขั้น
ก็คือสองระดับเช่นสมมุติถ้าเป็นพนักงานใช่ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นผู้จัดการกับผู้จัดการฝ่ายอีกทีนึง
คือรอง ผบทร อ่าฮะ สอง คนนี้ก็ คือ
ก็คือหัวหน้าแหละหัวหน้าระดับผู้บริหารเป็นผู้อำนวยการ
ลองมาอาจจะเป็นกรรมการ

ส่วนตัวทหารเรือก็ทำลงวินัยสิบสี่วัน

เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดแบบพูดขู่ออกมา
ก็แบบอุ้ยตำรวจตายไปหลายคนแล้วอะไรอย่างนี้

เออเอาสนุกหรือแบบเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า
ถูกนะครับผมนะเพราะว่าเวลาดื่มปุ๊บเสร็จแล้วก็จะมีอาการแบบนี้

ญาติหรือคนรู้จักของของทหารที่ในคลิปอะ

แต่พอเนี่ยก็จะกลายอีกคนนึง

อันนี้ที่เอกมัยนะฮะอันนี้เป็นคลิปสองเนาะ ใช่ใช่ค่ะอะก็
ก็ดูไว้ค่ะดื่มได้แต่ว่าอย่าถึงขั้นขาดสติ
นะครับผมควบคุมตัวเองให้ได้นะฮะ
นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกอายไหมทำนายเดือดร้อนเนี่ยอายไหม

ชอบแทนหนูด้วย ถูก อ๋อไม่ต้อง ต้องสิคุณแม่สมมุติวันนี้ถ้าเออหนูทำข่าวอะไรผิดพลาดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ต้องรับผิดชอบทำหนูด้วย

ไม่ต้องออกมาเลยว่าฉันจะขอโกนผมเลยอย่างนี้

ดีกว่า เดี๋ยวเหรอ คุณแม่ไม่ได้เราต้องรวมรวมตัวกันนะแม่
ส่งลูกขึ้นรถก่อนแล้วคุณแม่บอกบ๊ายบายแล้วนะฮะ
ไม่ไหวแล้วแม่อยู่คนเดียวดีกว่านะฮะตรงนี้

เต้ยที่มีข่าวใหญ่นะครับผมนะ
ที่ถูกคนร้ายเข้าบุกไปถึงห้อง

วันนี้ครับพ่อเนี่ยเชิญวิญญาณน้องเต้ยครับ
คุยกันนะฮะจะกลับบ้านปีใหม่
ขอลงโทษประหารสถานเดียวนะครับ
จากกรณีที่คนร้ายนะก่อเหตุบุกแทงนางสาวนะครับผม
อินทออนนะครับนะฮะอายุ ยี่สิบสาม ปี
บาดเจ็บสาหัสก่อนวิ่งหนีออกมาจากห้องพักครับ

ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนบางฉลง
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ต่อมาสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้โดยอ้างว่า
ประสงค์ต่อทรัพย์สินนั้นล่าสุดครับ
พ่อแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เดินทางมาที่เกิดเหตุ
และเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนางสาวอินทออนนะครับผม
แล้วก็ซึ่งนายวิชัยนะครับนาขำนะครับ
พ่อบุญธรรมเนี่ยเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยได้คุยกับลูกสาว

ลูกสาวเนี่ยเล่าว่าห้องเนี่ยถูกโจรงัดและกำลังซ่อมอยู่นะพ่อ
โดยช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่เนี่ยหนูเนี่ยจะกลับไปหาครอบครัว

เต้ยเนี่ยมีลูกเล็กหนึ่งคนอายุประมาณสี่ปีแล้วนะครับสี่ขวบ
ตนเนี่ยอยากให้กฎหมายลงโทษประหารชีวิตครับ
เพราะหากพ้นโทษออกมาก็จะไม่ปลอดภัยกับคนอื่นนะครับ
ด้านนายนัทธุมณีแก้วนะครับอายุยี่สิบแปดปีเนี่ย
เพื่อนบ้านของน้องเต้ยกล่าวว่าได้นำเงินส่วนหนึ่ง
ที่ได้รับจากการไปออกรายการเนี่ย
มอบให้แก่คุณพ่อน้องเต้ยเป็นที่เรียบร้อย
เพื่อช่วยทำบุญให้กับดวงวิญญาณของน้องนะครับ
เพราะตอนที่น้องขอความช่วยเหลือเนี่ยตนออกมาช่วยไม่ทัน
แต่จะช่วยเป็นพยานให้กับเจ้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่
ให้กับน้องผู้เสียชีวิตเองด้วยนะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเต้ยด้วย

มีคนมางัดห้องเขาเขาไปทำงานนะ
มันเอาไอ้เหล็กเข้าไปงัดอยู่ในลูกบิด

แล้วเขาบอกว่าจะไปบ้านประมาณปีใหม่คือ

แล้วจะมีเหล็กล็อกข้างในกันคนเข้าออกไม่ได้
เสร็จแล้วเขาจะไปบ้าน อยากให้คนร้ายได้รับโทษยังไงครับคุณพ่อ

เพราะว่าถ้าเกิดอภัยให้ได้แล้ว

เขามีลูกสาวด้วย ใช่ลูกสาวไปที่งานศพแล้วก็เหมือนเด็กเขาก็จะดีใจเหลือเกินว่าแบบ ใช่ค่ะ

ปรากฏว่าเหมือนกับเขามีพี่สาว
รู้สึกน้องเต้ยเนี่ยพ่อ ถ้าสมมุติดูจากข่าวเมื่อวานนี้
เหมือนกับเขาอยู่ที่ตัวเองมาทำงานกับตัวคนเดียว
ปรากฏลูกเขาก็ให้ทางญาติพี่สาวเลี้ยงมั้ง
เขาบอกว่าภาพที่นักข่าวไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไทยรัฐทีวี

คือลูกเขาอะวิ่งหาแม่เขารอบงานเลย
ใช่ถามหาแต่แม่อย่างเดียวแม่ไปไหนแม่ไปไหนแบบนี้ค่ะ

ตัวภรรยาเองเขาบอกเขาก็เสียใจที่แบบเออ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุ
เพิ่งคลอดลูกได้สิบห้าวัน อืมสิบห้า ใช่
วันจริง เข้าอกเข้าใจความเป็นแม่ของคนนะเนาะ นะฮะ
สำหรับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือลูกเขาเองก็พ่อต้องติดคุกไปด้วยอีกอะ ใช่
แล้วเด็กเพิ่งเกิดอีกแล้วมันหลายอย่างจริง

อืม แต่ก็นั่นแหละค่ะก็น่าจะต้องโดนหนักอยู่จริง

หลายคนเขาก็ไม่เชื่อว่าจะแค่เข้าไปรักทรัพย์
ก็จะมีการบอกเลยว่า โดนงัดห้องเนี่ยสองครั้งแล้ว
ใช่แล้วเด็กน้องเต้ยเองเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบสี่ค่ะ
เขาก็บอกเลยแบบว่าคำตอบคือ
ว่าเหมือนประมาณว่าเออผมเกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วก็พอดีภรรยาผมเพิ่งคลอดลูกอะไรอย่างนี้

คือจริงจะตอบอะไรก็ได้แหละค่ะแต่ว่าก็ให้สังคมให้ศาล
กระบวนการยุติธรรมตัดสินแล้วกันว่าคำตอบของคุณมัน
มันสมควรกับการกระทำแล้วหรือยัง
น่าจะเป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ
ก็ดื่มไปสองกระป๋องใหญ่แล้วก็พอเมาแล้วก็รู้สึกว่ามีอารมณ์ อืม
ก็เลยคือทำแล้วไม่คิดแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้คนที่อยู่คอนโดผู้หญิงที่อยู่คอนโดอยู่หอพักคนเดียว
ตอนนี้คือหลายคนก็เป็นกังวลหนักเลยว่าเอ๊ะแล้วต่อไปนี้จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ระบบความปลอดภัยมันเพียงพอไหมมันจะต้องมีการยกระดับอะไรแบบไหนหรือเปล่า

วันนี้ที่ติดตามข่าวก็อัปเดตก็มีคนย้ายออกอยู่นะคะ

คอนโดขายหมดขายห้องเอาขายห้อง
แต่หมายถึงขายเพื่อบางคนผ่อนด้วยกันให้คนอื่นเช่า
ใช่ก็มีปล่อยเช่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกบ้านก็ต้องอาจจะต้องคุยกับนิติว่าตกลงแล้วจะติดกล้องเพิ่มแต่
แต่ละชั้นเนี่ยทุกชั้นขอให้มีกล้อง วงจรปิดไหม
เพราะว่าตอนนี้มันมีกล้องวงจรปิดน้อยมาก

ก็บางทีกล้องวงจรปิดก็รู้ว่ามันว่าอะไรเกิดขึ้น

ใช่ ความปลอดมันห้ามไม่
หรือเราควรติดเหมือนพวกสัญญาณฉุกเฉินเหมือนเวลาในห้องห้องพยาบาลอะไรอย่างนี้ทุกห้องดี
คือเรื่องของเรื่องคนเราอะคิดดูว่าตอนที่น้องเต้ยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ ใช่
ขอความช่วยเหลือยังมีสติสัมปัชญะครบหมดเลย

ถูกทำร้ายคือเอาชีวิตตัวเองออกมาจากห้องตัวเองแล้วอะ
รู้ถ้าสมมุติมีคนประถมพยาบาลเป็น

ใช่ครับ แต่วันนั้นใครจะคิดว่าแค่แผลโดนแทงอะ

เพราะว่าถ้าโดนเข้าต้นขานี่ก็คือหนักแน่นอนเพราะว่าเส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงนี้หมดเลย
เพราะในขณะเดียวกันเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมุติใครให้น้ำกงน้ำเกลือถ้าไม่ได้เจาะรูจนพุนแล้วเนี่ย
เขาก็จะให้ตรงน้ำเส้นตรงต้นขา

เอ๊ะมันแปลกหมายความว่ามีการเตรียมการหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

มีการเล็งมาแล้วหรือเปล่า เตรียมเสื้อที่จะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าก็อยู่คอนโดเดียวกันก็ไม่รู้เห็นกันมานานมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ นะฮะ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนอีกหนึ่งข่าวที่พวกเราคนไทยให้ความสนใจแล้วก็ส่งกำลังใจกันไป
ก็ต้องใช้คำว่าผู้อพยพแล้วกัน

คือวันนี้เขาเขาเขาหนีตายหนีตายจากการถูกระเบิดการถูกแบบเนี้ย
จรวด เมื่อวานยิงจรวดถล่มทางอากาศเลยนะคะครึ่งชั่วโมงแบบรัว จรวดคือ
เขาบอกลูกเล็กเด็กแดงพระสงฆ์หรือทุกอย่างโดนหมดเลย

เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่แบบว่าเขาบอกคนไทยก็เองก็เห็นอกเห็นใจไม่น้อย
สำหรับชาวบ้านชายแดนไทยพม่าซึ่งก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องอยู่กับอำเภอแม่สอดนี่แหละ
พบพระจังหวัดตากคือเอาง่ายๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าทหารรัฐบาลเมียนมาเนี่ยทำการสู้รบกับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง
อย่างที่พม่าเนี่ยเขาจะมีไทยใหญ่มีกะเหรี่ยงมีมีชนชนชนเผ่าเนี่ยหลาย หลายชาติพันธุ์พอสมควรอันนี้เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงซึ่งชนเผ่ากะเหรี่ยงเหล่านี้จะอยู่ใกล้ประเทศไทยฮะ หลายชาติพันธุ์ฮะ
แล้วก็ที่เขาบอกว่าคนที่เดินทางมาจากพม่าพม่าพม่านี่แหละคือคนพวกนี้ส่วนใหญ่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยกันเยอะ
นี่แหละคุณดูนะฮะลูกเล็กเด็กแดงไม่มีบ้านอยู่อะไรเกิดขึ้นกับเด็กเลยสิ่งที่อยู่ในมือเขาเอามาได้คือ อันเนี้ยเราอาจจะไม่เคยเสื่อผืนหมอนใบจริง
จนมีผู้อพยพเนี่ยฮะหนีตายข้ามมาฝั่งไทยต้องยอมรับ เป็นจำนวนมากเลยล่ะ โดยตำรวจ
เท่าไหร่ประมาณ ห้าหก ห้าหกพันคนแล้ว

ผู้หนีภัยเนี่ยจากการสู้รบบางส่วนเนี่ย

ได้เข้ามาหลบภัยชั่วคราวที่โรงเรียนแม่ตาวกลางนะฮะ
แล้วก็จะทยอยขนย้ายไปจุดที่ปลอดภัยสี่จุด
มีคอกวัวเมยโค้งคอกวัวลุงปั้นนะครับวัดหมื่นราชัย
แล้วก็สนามกีฬาบ้านแม่กุหลวง

ล่าสุดครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาเผยภาพผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ตาวกลางเนี่ยนะครับ
หลังจากมีการอบพยพนะออกจากโรงเรียนปุ๊บ
สิ่งหนึ่งภาพที่บริเวณข้างเสาที่พวกเขาทำให้เรากันได้คือ
เขาระบุให้วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ดคุณดูนะฮะครับ

ปรากฏว่าหลังจากภาพนี้ถูกแพร่ออกไปปุ๊บก็มีการแชร์กันในวงกว้าง
ซึ่งหลายคนก็ต่างรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะช่วยผู้ลีภัยอะ
เพราะว่าหนึ่งตอนนี้เรากำลังมีโรคระบาดอยู่ถูกต้องไหมฮะ

แล้วก็สถานการณ์ดูค่อนข้างจะรุนแรงรุนแรงรุนแรงมากขึ้น

แล้วก็ขณะที่หลายคนก็ต่างดีใจที่ประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยก็ยังช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามคับขัน
เป็นที่พักพิงได้ในช่วงเดือดร้อน
อย่างวันนี้อีกเรื่องที่คนพูดถึงไปตะกงไปตะกล

ที่บูมอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่หลายคนแบบกรี๊ดกราด

ณตอนนี้เขาบอกว่ามีการจำคุกเข้าไปแล้วสามปี

ก็มีดารามีนักแสดงพม่าหลายคนเนี่ย

วันนี้ทั่วโลกก็มีการออกมาเรียกร้องว่า
เฮ้ยให้ปล่อยในแบบคนนี้เถอะ

แต่ว่าเมียนมาร์ตอนนี้รัฐบาลเขาก็

แรกแล้วก็จริงเพิ่งปล่อยออกมาล็อตนึง
แล้วที่ปล่อยออกมาเขาบอกว่าโอ้โหข้างในนี่คือ

เขี้ยนโดนตีโดนกันแบบบางคนก็ตายในนั้น
บางคนก็รอดออกมาได้แล้วก็เนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยทั่วโลกเขาก็ประนามเหมือนกันที่เอาจรวดไปยิงถล่ม
ยู แต่ไม่สนใจชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้น ครับอือฮึ ก็คือเป็นกองทัพสู้กับกองทัพถูกต้องไหมฮะ ใช่ค่ะเป็นกองทัพคือเป็นรัฐบาลพม่า รัฐบาลเมียนมา กับกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยูสู้ กัน กับ กองทัพ กะเหรี่ยง แต่ในขณะเดียวกัน แถวนั้นจะมีชาวบ้านชาวช่องอยู่เยอะ อ๋อ อา
ซึ่งเอาจริงนะชาวบ้านชาวช่องที่เป็นกะเหลี่ยงกลุ่มนี้

ที่มาอยู่ตามบ้านที่มาอยู่อะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่
แล้วบางคนเนี่ยตอนนี้เขากลับบ้านไปเขาข้ามมาบ้านเราไม่ได้ อืม
แล้วอย่างเพื่อนคุณแม่มีอัปเดตไหมว่าสถานการณ์เป็นยังไง
อันนี้มันคนละคนละอันกับพม่านะ
อย่างที่ย่างกุ้งย่างกุ้งตอนนี้เริ่มสงบลงแล้ว

อันนี้คือการต่อสู้ระหว่างทหารกับทหาร

คือเขามีเขามีเจรจาแต่ว่าเหมือนมันเขาเรียกว่าไงดีอะ
มันก็ปะทุขึ้นมาใหม่เรื่อยเรื่อยเพราะว่าจริงจริงตอนเนี้ยไอ้
งครามแบบนี้ค่ะที่เป็นกองกำลังในพื้นที่กับรัฐบาลอะ
เกิดทั่วโลกนะ องซานซูจียังโดนจำคุกเลย
ยังอยู่ยังอยู่ในบ้านยังไปไหนไม่ได้ ยังอยู่

แต่องซานซูจีเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมาเป็น
ผู้นำประเทศเนี่ยเขาก็โดนจำ
อยู่ อยู่ในบ้านมากี่สิบปีก็ไม่รู้อยู่ในบ้าน
แบบเหมือนช่วยเหลือ ต้องรับมันเป็นกฎมนุษยธรรม จริงๆ ตอนนี้คนก็ทวงถามเหมือนกันว่า
รัฐบาลไทยในยุคที่เราเป็นรัฐบาลนำโดยทหาร
เรามีมาตรการอะไรในการช่วยเหลือคนเหล่านี้ไหม
เพราะว่าจริงคนที่อยู่ชายแดนไทยก็เสี่ยงเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อกี้มันจะมีภาพที่เขาไปหลบกันอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ
เพราะว่าแรงระเบิดคือมันสั่นมาถึงฝั่งบ้านเรา
เสียงตู้มตั้มเขาได้ยินกันทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตแบบระแวงหลังตลอดเวลาว่า
มันจะเลยข้ามมาถึงเนี่ยเนี่ย

จังหวัดตากคือเขาก็ต้องไปหลบอยู่ใต้
ใต้ถงใต้ถุนคนไทยคนอะไรกะเหลี่ยงที่อพยพมาอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้คือเขาฟากข้ามมาฝั่งบ้านมาพึ่งบ้านเรา

ด้วยความที่คุ้นเคยว่าเฮ้ยระเบิดลงปุ๊บต้องไปหาไปอยู่ใต้ใต้ถุนบ้าน

หลังต้องยอมรับมันหายไป เพราะว่าโอเคละ เอ อี ซี เปิดทุกอย่างเปิดทุกอย่างโอเคหมด แต่ณวันนี้ ครับ ทุกอย่างสงบ

ใช่เขาก็รอดูกันอยู่ว่าจะแบบไหนนะคะ
เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านที่อยู่ฝั่งจังหวัดตากแล้ว ก็ ข้าม โดม โดมโดม กด กล้องอีกแล้วกดกล้องอีกแล้ว แม่สอด ไม่ ได้เลยโดมเห็น มิ้นไม่ได้ เลย โอ้ยกด ตลอด เออเดี๋ยว เอ๊ะแต่มันแต่ แต่เห็นว่ามันมี มันมี บางส่วนที่ตกมาฝั่งไทยก็มีเนาะทำไมอะ มี

แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้นะถ้าเกิดด้วยความเป็นอำนาจอนาธิปไตยอะ
คือคิดว่าคงไม่มองว่าเป็นการลุกล้ำมาฝั่งไทยขนาดนั้นหรอก
แต่เป็นการโดนลูกหลงซึ่งแต่ว่าไทยก็ไม่น่าจะอยู่เฉยเหมือนกัน

ใช่ก็ต้องมีมาตรการป้องกันตามตะเข็บชายแดนนะฮะ
ตะเวนชายแดนต้องทำงานอย่างเต็มที่นะครับ

ปกติไปบ่อยไหมคะ

ก็จะไปที่ซิมิลันบ้างหรือว่าจะไปก่อเฮบ้าง
แต่อ่าวมายาไม่เคยไปเขาบอกว่าสวยมาก

ที่ถ่ายหนังไง The Beach ไง ไม่เคยไปดูไม่เคยไปเห็นอะไรกับเขาเลย
ปิดมาสามปีแล้วแต่แว่วมาว่าหนึ่งมกราคมนี้จะเปิด
คือตอนแรกมีสองเสียงเลยบอกว่าอยากให้ปิดถาวรไปเลยเหมือนเกาะตาชัย
เพราะว่าอยากจะฟื้นฟูสภาพความสวยงามของธรรมชาติ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
แล้วก็คณะกรรมการต่างผู้นำท้องถิ่นบอกว่า
อ่าวมายาตอนนี้พร้อมแล้ว

และคิดว่าน่าจะฟื้นฟูและเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้

ปีหน้า ใช่ค่ะเอออีกสี่วันจ อีกสี่วัน

เที่ยวเยอะๆใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมีเรื่องจุดจอดเรือท่าเทียบเรือที่มันทำให้ ธรรมชาติมันสูญเสียระบบนิเวศมันสูญเสีย ไปเยอะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเอาความคืบหน้าไล่ไปทีละจุดการสร้างสะพานตรงท่าขึ้นเทียบเรืออ่าวโลซามะเนี่ยนะคะตอนนี้เก้าสิบกว่าเปอร์ ปะการัง พังหมดเลย
แล้วค่ะเหลือแค่การวางสมอยึดฐานความมั่นคงของท่าเทียบเรือเพื่อไม่ให้มัน
น้ำแกว่งไปแกว่งมาก็ให้มันอยู่กับที่นะคะ
แล้วก็ จุดชมวิวด้านหน้าอ่าวมายาก็น่าจะเสร็จทันหนึ่งมกราคมเหมือนกัน
ทีนี้ใครที่เล็งไว้แล้วว่าฉันจะต้องไปให้ได้

อันดับแรกเงื่อนไขนะคะหนึ่งมกราคมเป็นต้นไป
นักท่องเที่ยวเข้าอ่าวมายาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

เรือนำเที่ยวออกก็จริงก็น่าจะ

น่าจะต้องแบบนำเรือเข้าไป
จุดแวะพักจุดแวะพักแล้วก็กลับมา
ซึ่งเรือนำเที่ยวเข้าเทียบท่าได้แค่วันละสิบเอ็ดรอบ
รอบละนับเป็นคนนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าคน

ใช่วันหนึ่งอ่าวมายาจะรับคนแค่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนเท่านั้น

ใครจะไปสนอเกิลไปดำน้ำดูปากการังน้ำตื้นนะคะ
ลงได้ ยี่สิบสอง รอบรอบละ เก้าสิบเก้า คนเท่านั้น
และให้เวลาแค่สี่สิบห้านาทีไม่เกินนี้

แล้วก็ลงเล่นน้ำหน้าชายหาดก็ได้
แต่ต้องไม่เกินคนละหนึ่งชั่วโมง
และนักท่องเที่ยวที่จะเข้าอ่าวมายาต้อง

เพื่อเป็นการจำกัดคนจำกัดกิจกรรมจำกัดทุกอย่าง
เพื่อให้มันไม่ไม่เสื่อมโทรมไปกว่านี้จากสภาพแวดล้อมมัน ให้เป็นระบบ หนึ่งมกรา

ถามจริงทุกวันนี้ยอดไม่ได้น้อยนะ

แต่คราวนี้ฉันเห็นทุกคนไม่เห็นจะมีใครตื่นเต้นเลย

คือคนไทยพอถึงจุดนึงมันก็เริ่มชิน

จนทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ปลอดภัยแล้วหรือเปล่า

ตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดเข้าไปดูทุกเช้าเนาะ

ตอนนี้โอเคทั่วโลกเนี่ยสายพันธุ์หลักคือเดลต้า
แต่หลังจากนี้เดลต้ามันก็จะเหมือนอัลฟ่าหรืออะไรที่ผ่านไป
ถูกต้องไหม ในที่สุดทุกสายพันธุ์ก็ค่อยหายไปหายไป ใช่ค่ะ
เขาก็บอกว่าโอมิคอนจะมาแทนเดลต้า

แล้วตอนนี้ถามว่ามันเยอะหรือยัง
ก็เยอะจริง เยอะแล้วคือคือทั่วโลกอะเยอะแล้ว บ้านเราอาจจะเจอแค่ห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมันก็ ใช่
ก็เหมือนที่คุณหมอบอกค่ะว่าติดแน่นอนไม่ต้องห่วง

เพราะมันจะต้องไปแยกนี่แหละใครจะว่างไปนั่งแยกว่านี่โอมิคอนด้านนี้เดี๋ยว

แล้วบางที เดี๋ยวตรวจเจอบ้างไม่เจอบ้าง ถูก

ประมาณ ยังไงก็ใครที่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวอ่าวมายาก็เที่ยวให้สนุกแล้วกัน
แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของมาตรการใส่แมสแล้วก็ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ด้วย
และที่สำคัญไปเที่ยวอ่าวมายาใส่เสื้อผ้าด้วยนะครับ
หลายคนแบบไม่ใส่เสื้อผ้ากระโดดน้ำไม่ได้นะฮะเจ้าหน้าที่มานะครับ

ช่วงหน้าอากาศกลับมาเย็นอีก

วันนี้เสื้อหนาว อยู่ นะ วันนี้เสื้อหนาว เรื่อง จริง เออ
หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเนอะหนะ
ไหนก็สิ้นปีแล้วมาสรุปประเด็นต่าง

เขาบอกมีขนาดทำเป็นเพลงออกมาเลยนะ
เพราะว่านายชัยวุฒิธนาคมานุสร

เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาเปิดเผย
ว่าถ้าจากการอันนี้น่าคิดเขาบอกว่าจากการติดตามข่าวสาร
และการสนทนาบนโลกออนไลน์
เขาไปตามการสนทนาเราตอนไหนเหรอ อืม
ก็คงเช็คจากเฟซบุ๊คเฟซบุ๊กแหละนะคะ

เชอรี่ผู้ประกาศบันเทิงไปเป็นพิธีกรด้วย
เขาบอกว่ามีคนโพสต์ข่าวปลอม

หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน แค่โพสต์เนี่ยล้านกว่าคนโพสต์แต่คนแชร์ ยี่สิบสามล้าน เจ็ดแสน โอ้โห นี่ไง อื้อหือ
ซึ่งช่วงอายุของผู้โพสต์และแชร์มากที่สุดอยู่ที่ สิบแปด สิบแปดถึง
ยี่สิบสี่ใช่ วัยรุ่น อยากอยู่ในกลุ่มนี้ แม่อยากอยู่ในกลุ่มนี้สิบแปดถึงยี่สิบสี่อายุไม่เยอะอะ
เธอหรือเปล่า อยากอยู่อยาก อยากอยู่ในกลุ่มนี้อยากอยากอยากจะย้อนกลับไปแต่เขาไม่ได้ด้วยนะ
ก็คือเป็นเด็กที่ที่คือก็คือเป็นเด็ก Gen Z นั่นแหละ เพราะว่าเขาก็อยู่ในอยู่ในโลกดิจิทัลโลกโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าสัดส่วนของอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีก็คือ ห้าสิบสี่
ส่วนคนที่มีความเสี่ยงในการเผยแพร่หรือว่าแบบแชร์ข่าวปลอมต่ำที่สุดก็คืออายุ
ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ปี ค่ะ ไม่แต่ว่าเขาอาจจะแบบ ไม่คืออันเนี้ย ก็คือ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะ โห ท่านมองไม่เห็นแล้ว ไม่แต่จะถามว่าเกิดเราดูสองกลุ่ม
คือเอาจริงเป็นสองกลุ่มที่เล่นโซเชียลเยอะจริง
ริงเราจะเห็นว่าวัยรุ่นเล่นเยอะกับกลุ่มนี้

ก็จะแบบมาในไลน์

เราเห็นว่ากลุ่มนี้คือเล่นเยอะแต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอ?
ไม่อันนี้อาจจะเป็นแบบโลกออนไลน์แบบว่า
เออแต่สุขภาพมาเยอะแล้วมาซ้ำมาซ้อนเรื่อย
ไม่ใช่มาสอนด้วยกินสมุนไพรทุกวันกูคงไตวายตายแล้วล่ะ
น้ำมะนาวเอ่ยกระชายเอ่ยอะไรแบบนี้นะคะ
บางทีก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเราทำหน้าที่ไม่ดีพอในการเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนนะ
ว่าแบบนี่มันไม่ได้อันนี้มันได้หรืออะไรแบบนี้
กลุ่มอาชีพที่สนใจประเด็นข่าวปลอมมากที่สุด สาม อันดับค่ะ

อย่างอย่างทุกคนแข่งกันเร็วอะ

คุณนิดเคยบอกว่าอย่าไปแข่งเร็วเอาแข่งชัวร์ดีกว่า
วันนี้คือมันกลายเป็นแบบการนำเสนอ

กลายเป็นว่ายิ่งมันมีออนไลน์พวกเราแข่งกันเร็วเว้ย
แต่ในที่สุดมันไม่ได้แข่งกันชัวร์

แชร์ไป ใช่คนตกหลุมพรางเรื่องนี้กันเยอะก็นี่ไง

ลั่นทวิตเตอร์เอ่ยลั่นแบบออนลงออนไลน์เอ่ย

ไทยรัฐเหรอคะบ้างค่ะ ออนไลน์บ้างแต่น้อย

แบบลงแล้วก็จบกันอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้จริงนะ
มันในยุคที่ทุกคนเป็นสื่อมวลชนหมด
กลายเป็นว่าทุกคนเน้นเร็วก่อน

เขาบอกปีหน้าเทรนด์มนุษย์จะเปลี่ยนไป

คือปีนี้จะต้องชนะเร็ว
ต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นไวที่สุด
ไวที่สุดเป็นคนแรกมาอันดับหนึ่งถือว่ามีความสุข

แต่ปีหน้าน่ะเขาบอกปีหน้าเทรนด์ใหม่อะ
จะเปลี่ยนแบบประมาณว่าคนเราจะกลับมามีแบบ
จะตัดเรื่องอะไรขยะออกไปมากขึ้น
ถือว่าชนะแล้ว ถามง่ายๆเอ้า

ถามว่าวันวันหนึ่งถ้าสมมุติมีข่าวลุงพลป้าแตนแค่ลุงพลกินกินน้ำพริกปลาทู
คนยังติดตามเลยลุงพลบ้านติดแอร์อันใหม่ยังมีคนติดตามเลย
ถามที่ชีวิตเราไปติดตามเขาทำไมก่อน
อาจจะเป็น เขาติดตามเดี๋ยวคุยกับเขาเขาไม่รู้เรื่องไง
ก็ใช่ไงเขาบอกเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยต้องแข่งกันเร็ว

ซึ่งถ้าอย่างนั้นนี่ไงคือคำว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่ไง ช่วงชิงกันเป็นที่หนึ่ง

ใช่ค่ะ อะส่วนอันดับสองนะคะก็คือกลุ่มผู้จัดการผู้บริหารแล้วก็ผู้ประกอบกิจการต่าง ถูกต้อง
อันนี้คือกลุ่มคนที่สนใจประเด็นข่าว fake news นะคะ ส่วนกลุ่มอาชีพที่แชร์แบบติด top
เมื่อกี้แค่สนใจใช่แต่กลุ่มที่ปฏิบัติคือแชร์เลย กลุ่มที่แชร์ top three อันดับแรก อันดับแรกคือคุณครูและอาจารย์ค่ะ ตามด้วย หน่วยเพชรทูล
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ ช่างภาพกับอาชีพวิศวกร
แชร์ fake news ด้วยเหรอ โอ้หนักเลยโดมเนี่ย
อะไรนะ

สวิตเกมวันนั้นที่ไปแกล้งพี่หนุ่มใช่ไหม?

เพราะว่าก่อนสอนอาจจะต้องดูข้อมูลข่าวสาร แล้ว ก็ต้องไปบอกนักเรียน ไม่รู้ เหมือนกันไม่แต่ดูเข้าใจคือกลุ่มสนใจคนเป็นกลุ่มนะแต่นี่คือแชร์นะคือผู้ ปฏิบัตินะ เออ อาจจะเพราะว่าอยู่กับเด็กๆหรือ เปล่าอยู่กับเด็กอยู่กับวัยรุ่นอาจจะเหมือนกันว่าเดี๋ยวคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแบบอะไรอย่างนี้หรือ เปล่า เออ อ่า ใช่อ่าฮะ อืมถูกต้องอย่างที่มินบอก อ่า ก็เลยต้องแบบว่าแชร์ไปหรือว่าต้อง ศึกษาข้อมูลให้แบบเร็วที่สุดมากที่สุดเลยอย่าง นี้ ใช่ ค่ะแต่ก็เป็นว่าเขาก็บอกว่าขอบคุณสำนักข่าวขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคน
สนับสนุนการทำงานศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ในการที่จะสร้างการรับรู้แล้วก็แก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้องนะคะ
ซึ่งงานเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า

เขาจะมีการทำกิจกรรมให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วย
ตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงเครือข่ายภาคประชาชน
เป้าหมายก็คือนักเรียนนักศึกษานั่นแหละค่ะ
อาจจะให้เป็นการประกวดคลิปวีดีโอสั้นสั่งการรับรู้
รับมือกับข่าวปลอมอะไรแบบนี้ก็จะเป็นทุนการศึกษา
ทีมละแปดหมื่นบาท โอ้โห
เปิดรับผลงานช่วงมกราคมถึงมีนาคม
และจะประกาศผลพฤษภาคมนะคะ

เขาจะมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่าง

นักเรียนมัธยมสนใจก็ลองลองแบบ
ผลิตคลิปวิดีโอสร้างการรับรู้ กันได้
นะครับมีแนวทางพี่เชื่อว่าเด็กใหม่ตอนนี้เนี่ย
มีไอเดียแล้วก็มีคอนเทนต์ในการที่จะ

นะฮะก็ลองดูแล้วกันสำหรับตั้งเป็นทีมขึ้นมา ง่าย
โศกแถลงให้

พูดอีกแบบนึง อันไหน fake news อ่าฮะ

อ๋อเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือรายงานแบบ เขินๆนะครับผม
เรียกว่าการอัปเดตข้อมูลมันมีต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราต้องเร็วเขาว่าแต่ทุกวันเขาบอกปีหน้า

เอาแบบนี้เอาเป็นว่าคือทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เราก็พยายามอัปเดตไปเรื่อยก็อยากให้ติดตามไปตลอดอะ

จะได้อัปเดตที่สุดว่าณตอนนี้เนี่ย
เรื่องราวไปถึงไหนมาตรการเป็นยังไงหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืมฮึ

วด ทุกงวดอะไรแม่

วันนี้ที่ตำบลเขากวางทองฮะ

แล้วอีกตัวหนึ่งมีสีเหลืองอร่ามคล้ายทองเลย
อีกตัวหนึ่งก็เป็นปลาไหลธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ

ด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยมีนูลักษณะคล้ายหู

จากนั้นก็ได้นำไปถวายเจ้าอาวาสเพื่อเลี้ยงดู

ค อ๋อน้องนำโชค
ชาวบ้านรู้เท่านั้นแหละว่าเจอปลาไหลทองมามุงดูกันที่บ้านนะฮะ

เขาบอกแหมตอนแรกเขาคิดว่าโอ้ตายแล้วแปลก

ปรากฏว่าถ่ายรูปพยายามถ่ายเยอะที่สุดค่ะ

เขาบอกว่าตัวเมือกมันขึ้นมาเป็น

หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ที่ตัวมันเหรอคะ?
เขาว่า บาง คนก็เห็น เป็นตัวเลขสองตัวอยู่ที่อืม ฮึ เอาเลย

อีกนิดนึงก็รหัสปรายศนีย์แล้วค่ะ จังหวัดไหนหรือเปล่า ใช่ อีกตัวหนึ่งละ อ่าฮะไม่มันเวลา
ถ่ายปุ๊บเนี่ยถ้าถ่ายเยอะปุ๊บ สมมุตินะคุณแม่อันนี้

ใช่ไหมแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล ฉันเจอหนึ่งห้าศูนย์ฉันเจอสองเก้า ตายก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เฟคเพราะว่าแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่คนเจอไง
อันนั้นส่วนบุคคลนั้นแล้วแต่ไม่ได้เป็นข้อมูลที่เหมือนกับ

เดือดร้อนสิฉันฉันเอาไปแทงแล้วฉันผิดอะ
ไม่ได้สิ ไม่งั้น ไม่งั้น คนอัพ status ก็ fake newsเอาไปซื้อแล้ว สลับ รัฐบาลแล้วผิดอะ
ก็สมมุติ ก็สมมุติ สมมุติว่ามิ้น ไหมล่ะ แล้วเจอตัวจริง วิ่งหนีไม่ทัน
มิ้นใช้แอปเยอะแล้วไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

ยังหน้าเหมือนเหมือนเราอยู่ ก็ไม่เหมือนอะสมมติพี่เชาโอนไปให้มิ้น
เลย เออ อ่ามาไม่ตรงปกพี่โอนให้มิ้นหมื่นหนึ่งเลย อ่าฮะ ผิดก็ที่เขาแจ้งความ
คือมันต้องไม่ตรงแบบว่าเอารูปเอารูปคนอื่นมาใช้อันนั้นน่ะพรบคอม อันนั้นนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ แต่ถ้าสมมติว่าเออแต่ถ้าแต่งเกินจนหน้ามันไม่เหลือเขาเดิมแบบอยู่ๆตาก็มีสามชั้น อ่าฮะ แต่แต่งเกินอะ

วันจอดนะแต่ใจพี่เดินหน้าตลอดไม่มีวันจอดนะจ๊ะที่รัก
นี่จัดไป นะฮะ

กลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

หอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่ ไปค่ะ เมื่อวานนี้ไอซี

นั่นแหละกลายเป็นคนพิมพ์ไปหมดเลยว่าแบบว่า
เอาง่ายว่าโดนเอาเงินไปยี่สิบละ

เอาสมุดบัญชีไปเฉยแล้วมันเบิกเงินได้จริงเหรอวะ ก็ไม่ได้

ต้องใช้บัตรประชาชน ขนาดเซ็นลายเซ็นไม่เหมือนเขายังไม่ให้เลย

แล้วก็แบบปรากฏผู้หญิงเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนแบบว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงไซไลน์บ้างล่ะ

มาเอานาฬิกาโรเล็กเอพีปาเต๊ะฟิลิป

ปรากฏผู้หญิงเขาก็ออกมาพูดคือน้องดรีม

น้องดรีมก็คือแฟนของลูกชายเสกกับการ

ในช่วงเช้าที่ผ่านมาการก็โพสต์ข้อความขอโทษลูกชายคือเสือนะฮะ
แต่งานนี้ดูท่าทางจะบานปลายเพราะดีมและคุณแม่เนี่ย
เขาไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศาลครอบครัวบางซื่อ
กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าหนึ่งไปหลอกเงินลูกชายของการ
โดยน้องเสือเนี่ยไปให้กำลังใจแฟนสาวด้วย
ในขณะที่แฟนของเสือเนี่ยไปฟ้องร้องนะฮะ

ล่าสุดน้องเสือก็คือลูกของคุณเสกการเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวเขาบอกอย่างนี้
รู้สึกแย่จริงมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก
ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ที่บ้านแล้วไม่ปลอดภัย
รู้สึกกังวลแล้วก็ระแวงตลอด
ผมเลยอยากมาที่นี่ตนไม่ได้อยากจะทำลายครอบครัว
แต่อยากทำอะไรที่ถูกต้องและยุติธรรม
ซึ่งคุณพ่อไม่เกี่ยวข้องและไม่ได้โพสต์อะไรเลย

เสือออกมาพูดว่าใช่คุณแม่เป็นคนโพสต์
เห็นไหมก็ตรงกับที่เราต้องคิดกันอยู่แล้วว่า ใช่

ในส่วนเรื่องของปัญหาครอบครัวก็คุยกันครับ
แต่ก็รู้สึกว่าไม่ซอฟต์แล้วก็เบาลงเลย
ที่ผมหนีออกมาเขาก็ต้องโกรธ
ที่เขาแจ้งไปในไอจีที่หายไปทั้งหมดยี่สิบล้าน
ผมหรือแฟนไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ
ถ้าไปดูกล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรเลย

มันก็ไม่ได้หายไปไหนนี่ฮะเขาว่าอย่างนั้น
ด้านแฟนสาวของเสือเก่าช่วงแรกก็รู้สึกไม่ดี
ที่มากล่าวหาเพราะทั้งหมดไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่เขาพูด

จะยืนยันดำเนินคดีอย่างแน่นอน
ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอยังไม่พูดดีกว่า

ยืนยันว่าของของเขาตนไม่เคยไปยุ่ง

ถ้าเขาบอกว่าหนูขโมยไปจริง

ส่วนทางครอบครัวก็ให้กำลังใจทุกคนเนี่ย

คือเอาง่ายที่เขาไปฟ้องคือหนึ่ง

บอกว่าเป็นเด็กผู้หญิงอย่างนู้นไปมีการเปรียบเทียบบ้างล่ะ
สมุดบัญชีเนี่ยรวมทรัพย์สินหายไปกว่ายี่สิบล้านบาท

นะฮะ ก็ต้องตามดูกันต่อนะครับ

ขึ้นศาลอะขนาดฉันอ่านข่าวบางทีฉันโดนฉันยังบอกโอ้ปวดหัวนะการที่จะเคลียร์อะไรสักอย่างให้มันจบอะ อืม แล้วหลายคนเขาบอกว่าน้องเสือก็มีวุฒิภาวะโตแล้ว ยืดเยื้อมาก
แล้วก็คบกับแฟนก็มีสิทธิ์ที่จะออกไปแบบอยู่ข้างนอกได้อะไรได้ประมาณนี้
ตรงประโยคที่บอกว่าที่ในบ้านน่ากลัวไม่รู้สึกไม่ปลอดภัย
ปลอดภัย รู้สึกวันนี้ทั้งลูกลูกลูกของเสกสองคนกับน้องดีมเขาออกมา
แถลงการเหมือนเหมือนออกมาพูดอะไรกันก็ไม่รู้อะเดี๋ยวลองติดตามข่าวใน
ช่วงอื่นนะฮะมันจะมีข่าวว่ารู้สึกเขาออกมาพูดถึงความไม่ปลอดภัยใน
บ้านเขาหรือเปล่า อืมนะก็คือแบบว่า วันนี้ น้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทั้งเสือกวางลูกการเนี่ยเขาร้องศาลคุ้มครองขออำนาจส่งแม่ตรวจสุขภาพจิต
โอ้โห คือลูก คือลูกๆเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพาแม่ไปตรวจสุขภาพจิต ขอขอ ขอสารคุ้มครองด้วยเนี่ย
ก่อนได้ไหม อืม คือลูกลูกลงมติกันเลยเหรอ ลูกลูกคือลูกชายเนี่ย
คือเอาง่ายมีการด่ากันเกิดขึ้น นะฮะก็คือเอาง่ายๆมีน้อง ครับ
เสือเสือเศรษฐการสุขพิมายอายุยี่สิบสี่ปีกวางกรกวีสุขพิมาย
เอ็ด ปีทายาทร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย ให้แม่
ปรึกษาให้สารคุ้มครองเนี่ยคือพาแม่ไปเช็คสุขภาพหน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย นะขอให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวช
ของแม่ของตัวเองว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เอาละฮะเดี๋ยวสักแป๊บนึงเราอย่างที่บอกว่า ปีใหม่เดี๋ยว อากาศ ค่ะ
บางคนชาวเหนือชาวอีสานเขาบอกอุณหภูมิจะลดลงถึงสี่องศาครับผม
พรุ่งนี้เตรียมเสื้อกันหนาวอย่าเพิ่งช่วงนี้อย่าไม่จำเป็นอย่าไปซักมันอะ
เก็บเก็บไว้ก่อน เก็บเก็บไว้ อืม สะบัดสะบัดตากแดดหน่อยถ้าแต่เออแดดมันออก
ใช่ นะฮะ ไปดูเบลล่ารานีกันสักนิดนึง
แห่ส่งกำลังใจให้น้องเบลล่ารานีนะครับโพสต์ล่าสุดแคปชั่นหัวใจสีดำมืดมนนะฮะ
คุณผู้ชมครับหลังเลิกรากับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับจนกลายเป็น Talk of the Town นะครับ
เบลล่ารานีฮะก็แพ็คกระเป๋าบินเดี่ยวไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ครับพร้อมกับโอ้โห
สวยงามมากดูสินะครับผมทั้งชุดทั้งหิมะนะครับผมพร้อมโพสต์ภาพสวย
ท่ามกลางบรรยากาศหนาวมาให้แฟนๆเนี่ยได้กดไลค์กัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ภาพหนึ่งครับคุณผู้ชม
ที่แฟนแฟนเนี่ยอดจะเป็นห่วงน้องเบลล่าไม่ได้นี่ครับก็คือภาพเจ้าตัวโพสต์ท่าสวย
ฉันไม่ได้รักรายการฉันเป็นคนหยุดงานไม่ไม่ได้ตื่นเต้นกับวันหยุดอะ ถ้าทีมงานไม่หยุดฉันก็ไม่หยุดอะ อันนี้ ดีดีกว่าหยุดตลอดไปดีกว่าแม่เนาะ ดีกว่าหยุดเนาะกลัว ชีวิตเราเหมือน ดีกว่าหยุดตลอดไปคุณเอาเลย
เก้าอี้ดนตรี เพราะฉะนั้นคุณอยู่บ้านวันนี้หลาย ๆ คนเริ่มพักงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ เราน้องก็จะ
จะอ่านข่าวให้ใช่ค่ะเราก็อ่านข่าวให้คุณอย่างนี้ทุกวันนะ
ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมอีโมจินะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด